ปีนะพี่อุ๋ย คือยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าวงการเพลงแรปเนี่ย เฟื่องฟู แล้วก็ มีศิลปินที่แบบโด่งดังมาเยอะแยะ ค่ะ

ใช่สมัยก่อนนะพี่อุ๋ยดังมาก
แล้วพอเขาเติบโตกันมีครอบครัวมีลูก
แยกกันไปแยกวงไป
พอกลับมารวมตัวกันคนก็รอฟังเพลง
แต่พอคนฟังเนื้อหาแล้วมันก็มีประเด็นที่คนตำหนิกันเยอะเหมือนกันนะคะ

เนื้อหาของเพลงคือเล่าถึงความเป็นรุ่นใหญ่ในวงการแรป
เหมือนกับว่าแหมมาแบบมาข่มเด็กรุ่นใหม่หรือเปล่า
ลักษณะแบบนี้ค่ะหลายคอมเมนต์คุณผู้ชมไปอ่านเองก็แล้วกันนะคะ

ดังอย่างเช่นยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ
บอกกรลายจุด ทวิตข้อความเลยค่ะ
บอกว่ารุ่นใหญ่ที่ผมรู้จักคือหินเหล็กไฟ
วงไทเทเนียมเราไม่รู้จัก
คุณกบไมโครค่ะโอ้โห มือกีต้าวงไมโครเนาะนี่ก็ตำนานเนาะ นี่
อันนี้รุ่นใหญ่จริง ใช่ค่ะก็โพสต์บอกเลยว่าวงการกีตาร์บ้านเราเท่าที่อยู่มาไม่เคยเจอใครมากร่างใส่ใคร
อืม หลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือพี่กบเขาบอกอย่างโคตรเซียนอย่างพี่หมูคาไลโดสโคป
ใช่ใช่ ยังไม่เคยมาข่มใครเลย ป๊อปเดอร์ซัน
เขายังไม่เขายังไม่เคยบอกว่าเขารุ่นพ่ออะไรอะไรประมาณอย่างนี้เลย
แล้วเหมือนกับทิ้งท้ายเอาไว้ในลักษณะที่ว่า
ไม่เคยเห็นศิลปินรุ่นลูกรุ่นหลานมาเบ่งใส่รุ่นนารุ่นพี่
หรือแม้กระทั่งรุ่นใหญ่เองก็ไม่เคยพูดคำว่ากูนี่รุ่นพ่อมึงนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนก็แบบจริงก็ยังไม่ได้แก่กันมากนะสี่สิบต้นรุ่นพ่อแล้วเหรออะไรอย่างนี้
เขาอาจจะสื่อความหมายในเชิงที่ว่าเขาคือผู้บุกเบิกวงการแรปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องไปถามเขาหน่อยเนาะพี่อุ๋ยเนาะต้องให้เขาชี้แจงนิดนึงนะคะ
ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วเขาบอกเขาขอโพสต์อย่างเดียว
ใช่ไม่รับโทรศัพท์ค่ะหลายท่านก็ไม่รับ

ใช่ค่ะเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าตัวเองก็โลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมาหลายสิบปี
เป็นรุ่นน้องของพี่กบไมโครตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนเตรียมพัฒนา
เป็นรุ่นพี่ของวงไทเทเนียม
ก็มองว่าดราม่าที่เกิดขึ้นมันน่าจะเป็นเรื่องของการมองต่างมุม
ระบบรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการดนตรีมันมีมานาน ครับ
ต้องเคารพกันก็น่าจะติเตียนกันได้ใช่ไหม
เรื่องนี้ไม่อยากเข้าข้างใครเพราะเหรียญมีสองด้านกระแสมันก็มีสองทาง
ทางวงไทเทเนียมเองก็คงอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกแบบตรงไปตรงมา
ส่วนพี่กบไมโครก็คงอยากจะเป็นในมุมเตือน
เตือนรุ่นน้องให้ใจเย็นอะไรแบบนี้ค่ะ
พ่อมึงเนี่ยค่ะต้องการจะสื่อถึงความเป็นฮิปฮอปหรือว่าแรปเปอร์รุ่นใหญ่ที่กลับมาแล้ว

มันก็คงต้องไปถามรุ่นน้องในวงการแรปเปอร์อะไรของเขานะว่าเขาจะรู้สึกอะไรแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะก็หลากหลายมุมมองไปอ่านในคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมลองอ่านดูก็แล้วกัน
หลากหลายมุมมองหลายความเห็นจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราฟังทางไทเทเนียมเขาจะออกมาพูดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ใช่